มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจภูทรห้างฉัดที่จังหวัดลำปางได้รับแจ้งนะคะ
ว่าไปพบศพผู้ชายคนนึงอยู่ใต้โต๊ะสนุกที่อู่ซ่อมรถก็เลยไปตรวจสอบ
นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนอาจจะทะเลาะกันในวงเล่า ค่ะ

อำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
พบศพนายยงยุทธ์ฮาวคัมฟูอายุสามสิบหกปีอยู่ใต้โต๊ะสนุกเกอร์ค่ะ

ที่ตาที่หัวมีบาดแผลจากการถูกทำร้ายตัวแข็งแล้วอะค่ะ
ใกล้กันมีเศษไม้มีข้าวของตกกระจายเกลือดเลย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลห้างฉัด
ทีมข่าวของเราไปคุยกับแม่ของผู้ตายนะคะ
คุณแม่ขวัญชนกฮาวคัมฟูอายุห้าสิบหกปีคุณแม่บอกว่า
เมื่อคืนทุ่มครึ่งลูกชายบอกว่าเดี๋ยวไปอู่ซ่อมรถก่อน
แม่ก็ถามว่ากินข้าวก่อนไหมลูกชายก็บอกกินไปเลยไม่ต้องรอ
แม่ก็ไม่ได้คิดอะไรลูกก็มักจะไปอู่ซ่อมรถเป็นประจำ
พอเช้าแม่บอกว่าเอ๊ะทำไมลูกชายไม่กลับบ้านสักที
โทรศัพท์ไปหาโทรติดไม่มีคนรับแม่ก็ทำกับข้าวไปขายที่ตลาด
สุดท้ายญาติไปบอกแม่ว่าลูกชายเป็นลมอยู่ที่อู่ซ่อมรถ
แม่ก็นึกว่าลูกแค่เป็นลมไม่เป็นอะไรมาก
สุดท้ายล้มทั้งยืนค่ะมารู้อีกทีคือลูกเสียชีวิตอยู่ที่อู่ซ่อมรถ
แม่บอกตอนนี้แม่ไม่เหลือใครแล้วแม่อยู่กับลูกแค่สองคน
สามีเพิ่งเสียชีวิตไปแม่ก็ป่วยหลายโรค
ลูกออกจากงานที่กรุงเทพเพื่อกลับมาดูแลแม่
แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะลูกมาเสียชีวิตทีนี้แม่เหลือตัวคนเดียวเลย
จะถามกันนะว่าเนี่ยยังเอากันถึงตาย
เรื่องทะเลาะธรรมดาของคนที่เล่าเนอะ
ตำรวจจับผู้ต้องสงสัยได้แล้วห้าคนนะคะ
ก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่นั่งกินเหล้ากันอยู่ในอู่ซ่อมรถนี่แหละค่ะ
คือเริ่มตั้งวงกินเหล้ากันตั้งแต่เมื่อคืนวาน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเบื้องต้นรับสารภาพไปหนึ่ง
ควบคุมตัวเอาไว้ห้านะรับสารภาพแค่คนเดียว
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นลักษณะที่ว่านั่งล้อมวงดื่มเหล้ากัน
พูดจ้าไม่เข้าหูกันทะเลาะกันในวงเล่า

เอาเก้าอี้ฟาดกันทำร้ายร่างกายกันจนเสียชีวิต
แต่ตำรวจบอกว่าก็จะต้องสอบสวนหาสาเหตุ
เพิ่มเติมนะคะว่ารายละเอียดมีใครร่วมก่อเหตุบ้าง
เพราะว่าตอนนี้รับสารภาพไปแค่คนเดียวส่วน